พื้นที่คุณผู้ชมคะฝนทิ้งช่วงสามเดือนแล้ว
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมาย

เขาบอกว่าเกษตรกรเดือดร้อนมากฝนไม่ตกสามเดือนแล้วนะคะ
ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยนะคะก็เลยมีพิธีขอฝนขึ้นมานะคะ
ซึ่งชาวบ้านต้องนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีขอฝน
พาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมนี้กันหน่อยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านบ้านท่าหลวงเนี่ยเขาประกอบพิธีเรียกฝน
นิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูปและสวดคาถาปลาช่อน
บริเวณริมถนนนอกจากนี้อุปกรณ์ในการทำพิธีคือหุ่นค่ะ
ปั้นขึ้นมาสองตัวผู้หญิงหนึ่งตัวผู้ชายหนึ่งตัว
หันหน้าเข้าหากันแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนะคะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็มานั่งแบบนี้ค่ะนั่งฟังพระสวดนะคะ
เป็นคาถาปลาช่อนเนี่ยนะคะหุ่นที่ปั้นไว้เนี่ยเป็นหุ่นแก้ผ้าด้วยนะ
แล้วหลังจากนั้นคาถาปลาช่อนต้องสวดติดต่อกันสามวัน
เชื่อว่าจะสามารถเรียกฝนได้
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าสามเดือนผ่านมาแล้วค่ะ
ฝนตกลงมาบ้างแต่ว่าที่มันตกลงมาเนี่ยปริมาณน้อย
ทำให้ปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำต่างในพื้นที่
ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตรนะคะ
ชาวบ้านร่วมกันจัดพิธีดังกล่าวขึ้นตามความเชื่อแบบโบราณ

ในช่วงของการประกอบพิธีกรรมที่ชาวบ้านเขานั่งพนมมือ
และถือร่มไปด้วยเพราะหลังจากประกอบพิธีปุ๊บ
ฟ้ามาเลยค่ะมืดมาเลยนะคะฝนก็มาด้วยนะคะ
ชาวบ้านหลายคนก็เลยเชื่อว่าพิธีกรรมดังกล่าวนี้
ศักดิ์สิทธิ์จริงสวดปุ๊บฝนมาปั๊บเนี่ยนะคะ
นางต่วนบุญพิมัยอายุเจ็ดสิบสามปี
ชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธีกรรมบอกว่า
การนำหุ่นปั้นผู้ชายผู้หญิงนั่งแก้ผ้า
แล้วก็หันหน้าเข้าหากันมาประกอบพิธี
เพราะต้องการส่งสัญญาณส่งสารให้เทวดาฟ้าดินเห็นว่า
มนุษย์เริ่มอดอดอยากอยาก

อยากจะให้เทวดาขอให้เทวดาประธานพรให้ฝนตกลงมาหน่อย
เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมา
หลายร้อยปีแล้วนะคะสำหรับพิธีนี้นะคะ
เอาล่ะพิธีกรรมความเชื่อก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อีกส่วนหนึ่งเรื่องของการพยากรอากาศ
เราก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วย
ซึ่งพายุโซนร้อนที่พัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามเนี่ย
ก็ส่งผลอิทธิพลกับประเทศไทย
ทำให้หลายพื้นที่ฝนตกโปรยปลายมานะคะ